ผับดังชื่อเวียงจันทร์ย่านรังสิต
ก่อนจะลุกลามไปติดที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ข้างเคียง
ความเสียหายไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาทครับ

นะครับรถดับเพลิงเทศบาลนครบรังสิต

คัน ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงนะครับหลังรับแจ้ง โอ้ยนี่เยอะนะ
เหตุเพลิงไหม้ร้านอาหารสไตล์ผับ

เปิดบริการบริมถนนรังสิตนครนายก
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
โกดังมีวัสดุเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี

ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยและพนักงานในร้าน
จากการสอบถามคนงานที่มารับจ้าง
ลื้อถอนร้านเวียงจันทร์จุดต้นเพลิงเนี่ย
บอกว่าได้มาบรื้อถอนอาคาร
หลังจากที่ร้านนี้ถูกทางการสั่งปิด

สั่งปิดแล้วจะมีการบรื้อถอนนะครับ
ขณะเกิดเหตุมีคนงานไปโยกเหล็ก
แล้วก็เกิดมีประกายไฟขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ
ทีนี้น่าจะพลาดไปโดนสายไฟ
คนงานอื่นจึงพยายามใช้ถังเคมี
ฉีดดับไฟเองแต่ไม่สำเร็จครับ

แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาช่วยเหลือโดยด่วนครับ
ตำรวจโรงพักประตูน้ำจุลาลงกร
บันทึกปากคำแล้วก็เก็บหลักฐานไว้ในเบื้องต้น
ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่

จากตัวร้านแล้วก็ยังมีเรื่องของโกดังเฟอร์นิเจอร์นี้อีก
น่าจะไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาทครับ
โดยเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน
ปีที่แล้วนะร้านอาหารเวียงจันทร์
ก็เคยถูกเพลิงไหม้มาแล้วหนึ่งครั้ง
ตอนนั้นเปิดอยู่นะครับที่ย่านตลาดสองร้อยปีรังสิต

ไม่ได้อยู่แถวนี้ก่อนที่จะมาสร้างใหม่ที่นี่นะครับ
ริมถนนรังสิตนครนายกแล้วก็เพิ่งจะถูกสั่งปิดไป
เพราะว่าผิดกฎผิดระเบียบเรื่องของการเปิดร้านอาหารและสถานบันเทิง
ก็เลยมีการบรื้อร้านเพื่อจะไปเปิดในที่แห่งใหม่
แต่มาเกิดเพลิงไหม้จนเสียหายในที่สุดนะครับครั้งที่สองแล้วนะฮะ